มาแล้ว

นี่ไงที่เรามาวางเรียงรายอยู่นี่

ของเส้นหมี่สายรุ้ง

นี่คุณดูอันนี้คือเมนูราเมง
แกงกะหรี่ไก่ทอด

ส่วนอันด้านข้างนี้ไหนคุณดูสิ

นะคะส่วนนี้ก็คือหน้าคุณชนะนั่นเอง

ที่เรานำมาผัดเป็นแบบราเมงทาน

คุณผู้ชมเขาเห็นเขาก็อยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
ก็เลยอยากจะชิมแล้วก็อธิบายให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังว่า
รสชาติมันเป็นยังไงอ้าวเฮ้ย ไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้เลยเนี่ย
อยากรู้ไหม เอ้าคุณผู้ชมครับสำหรับร้านนี้เดี๋ยวไปทานกันหน่อย
ชื่อร้านเขาเนี่ยนะครับราเมงสายรุ้งแล้วก็มีเรื่องราวของพิซซ่าทอดด้วยที่เห็นอยู่นี้
เดี๋ยวไปติดตามได้จากรายงานของผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณจิราพรเครือสงฆ์

ราเมงสายรุ้งเจ็ดสีใส่ลงไปในหม้อน้ำที่เดือดปุดๆ
พร้อมกับจุดแก๊สตั้งเตาไว้ เทน้ำมันรอร้อนแล้วทอดเบคอนให้สุก
กะหล่ำปีตามด้วยเส้นราเมงสายรุ้งที่ต้มเดือดแล้วลงไปในกระทะ
ผัดกับซอสยากิโซบะและคลุกเคล้าให้เข้ากัน กลิ่นหอมยั่วยวนสุดๆเลยค่ะ
พอเข้าที่แล้วก็เทลงชาม โรยด้วยปลาแห้ง งาขาว และสาหร่ายโนริ
เสร็จแล้วค่ะ ยากิโซบะสายรุ้ง เมนูที่เป็นไฮไลท์ของร้านบะหมี่สายรุ้ง
น่าทานมากๆเลยค่ะ จานนี้สนนราคาอยู่ที่ สี่สิบห้า บาท
ใครมาที่ร้านบะหมี่สายลุงแห่งนี้นะคะ เมนูแรกนะคะที่ต้องสั่งเลยก็คือ
เมนูยากิโซบะค่ะ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของที่ร้านนี้นะคะ
ซึ่งรสชาติของมันนะคะ ก็จะมีรสชาติที่กลมกล่อมค่ะ

ฮิโรชิมาพิซซ่านำพิซซ่ามาทอดจนเหลืองกรอบน่ารับประทาน
ชิมแล้วมีรสชาติเหมือนทาโกยากิ เมนูนี้นับเป็นอีกหนึ่งซิกเน
ของร้านบะหมี่สายรุ้งค่ะ แต่ถ้าใครชอบแนวเครื่องแกงกะหรี่
เข้มข้นก็มีราเมงสายรุ้งราดน้ำแกงกะหรี่ รสชาติกลมกล่อม
แบบสไตล์คนไทยทำค่ะ โชยุอุด้งเมนูนี้ทานแล้วรู้สึกเหมือน
รสชาติอาหารญี่ปุ่นแท้ๆ ถือเป็นเมนูที่ทางร้านขายดิบขายดีอีกด้วย
เจ้าของร้านบอกว่าจุดเริ่มต้นของการทำร้านบะหมี่สายรุ้งมาจากความชอบส่วนตัวค่ะ
และเคยมีประสบการณ์ในการทำร้านอาหารที่ญี่ปุ่นมาถึง สาม ปี
ปกติจึงมักทำบะหมี่ให้ลูกๆทานอยู่เป็นประจำ จนกระทั่งได้มีโอกาสไปเที่ยวประเทศเบลเยียม
เห็นวิธีการทำทอฟฟี่และเกิดเป็นไอเดียนำมาผสมผสานจนกลายมาเป็น
บะหมี่สายรุ้ง สีสันสดใสอย่างที่เห็นนี้ล่ะค่ะ รสชาติอาหารอร่อยครับ ผมมาแทบทุกวันเลยที่นี่นะครับ เพราะว่าบ้านก็ไม่ไกลมาก ส่วนเรื่องอาหารที่ผมสั่งเนี่ยก็จะเป็น ข้าวเขาเรียกอะไรอะหมูทงคัตสึครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นพวกบะหมี่สายรุ้งราดแกงกะหรี่อย่างเงี้ยครับ รสชาติอร่อยครับไม่แตกต่างที่เราไปกินกับตามห้างหรือที่อื่นเลยนะครับ
และสำคัญคือราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ
ใครที่อยากลองทานเมนูราเมงแปลกใหม่
เส้นสายรุ้งเหนียวหนึบราคาย่อมเยา
อยู่ที่ สี่สิบห้า บาทถึง ห้าสิบ บาท
หรืออาหารเซตราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท
ในบรรยากาศที่อบอุ่นเป็นกันเอง
มาชิมได้ที่ร้านบะหมี่สายรุ้งในเมืองทองธานีค่ะ
อืม อร่อยนะ

เดี๋ยวกลืนก่อน

เดี๋ยวเปิดใหม่อีกรอบนึงเดี๋ยวไปดูรายงานใหม่อีกรอบได้ไหม ไม่ต้อง
ไปข่าวต่อไปดีกว่า
ร่อยจริงอร่อยจริงอร่อย อืม กลืนก่อนแป๊บนึง
คุณผู้ชมของกินยังไม่หมดแค่นี้เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งเมนู
อันนี้เรียกได้ว่ารับรองว่าชิ้นเดียวอิ่มแน่นอนนะคะ
สำหรับเมนูแซนวิชไส้ทะลักปกติเวลาเราทานแซนวิชเนี่ยไส้มันจะแบบมีแต่ด้านหน้าหรือเปล่า
หาไปหามาไม่เจอแต่ว่าร้านนี้บอกเลยว่าไส้แน่นมาก
เพียงแค่ชิ้นละสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ

คุณมาดูนี่นะคะเห็นไหมหมูหยอง

มันเยอะมากมันหนาแน่นมากจริงนะคะ
มีการอัดหมูหย่องให้แน่นอยู่ในแซนวิช
อันนี้คือเมนูแซนวิชไส้ทะลักค่ะ

ก็เป็นธุรกิจเล็กในครอบครัวของคุณกันทีหนูรอด
วัยสี่สิบเก้าปีที่ช่วยกันกับภรรยาแล้วก็ลูกสาวนะคะ
อยู่ภายในบ้านเช่าซอยศรีวิชัย ยี่สิบหก ตำบลมะขามเตี้ย อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี

ซึ่งในแต่ละวันจะต้องทำแซนวิชหมูหยอง
ส่งให้ลูกค้าตามออเดอร์แปดร้อยชิ้น
ก็คือเริ่มทำมาได้เดือนเศษเองค่ะ
แต่ว่าต้องบอกเลยว่าได้รับการสนับสนุนด้วยดีจากลูกค้า
ที่มีการสั่งจองผ่านทางโซเชียล
แล้วก็ช่วยกันเขียนรีวิวถึงแซนวิชไส้ทะลักจนขายดิบขายดีเป็นอย่างมากเลยตอนนี้ค่ะ

ตอนรับรู้สึกว่าถ้าในทางเฟสทางออนไลน์มันดีครับดีมาก
เพราะว่าดีมันมันผมส่งไปทั่ว
จันทบุรีลพบุรี เมืองกาญกรุงเทพหาดใหญ่ภูเก็ตกระบี่ส่งหมดแล้ว
ส่งทางทางปร้อยเคสเลยครับ
แล้วก็มีลูกค้าที่มารับประจำวันละร้อยชิ้นร้อยชิ้นก็มี

ช่วยกันทำก็แบ่งหน้าที่กัน
เอาขนมมาเจ็ดสิบปอนด์ ก็รายได้ก็มาแบ่งๆเท่าๆกัน มาให้ลูกก็ต่างคนต่างมีรายได้กันไม่ต้องมาขอเออเขาก็มีกำลังใจทำเออเขาทำงานแต่ตื่นแต่ตีสี่ครึ่งนะทำงานมีมีตังค์เห็นเขาก็ขยัน นี่แหละค่ะคุณ
ตองเมื่อสักครู่มีคนส่งมาบอกว่าส่งแซน
วิชมาให้ทานหน่อยได้ไหม ตอนนี้ส่งน้ำมาให้ดิ
ฉันก่อนเถอะ ดิฉันว่าต้องมีคุณผู้ชมเนี่ยแช่ง
เดี๋ยววันหลังจะแบ่งนะคะเดี๋ยวมาฟังกันต่อ
คือคุณกันทีเนี่ยเจ้าของเขายังบอกด้วยว่า
ก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องมากเลยในช่วงนี้
ก็เลยวางแผนที่จะมีการขยายการผลิตเพิ่มขึ้น
ซึ่งถ้าเกิดว่าซื้อส่งนะคะราคาจะอยู่ที่ชิ้นละแปดบาท
ส่วนขายปลีกก็เป็นชิ้นละสิบบาท
โดยกำไรมันก็ไม่ได้เยอะมากคุณสองบาทเท่านั้นเอง
แต่แม้ว่ากำไรจะน้อยนะคะแต่ว่าขายได้ในปริมาณที่มาก
เขาบอกว่ามันก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็หวังที่จะให้ลูกค้าเนี่ย

คุ้มค่ากับราคาที่มันเหมาะสมนั่นเอง
พร้อมกับย้ำอีกด้วยว่าแม้จะเป็นเพียงธุรกิจเล็ก

และมีโอกาสได้อยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
สร้างความรักความสามัคคีให้กับครอบครัว
และยังเป็นการสอนลูกให้รู้จักประกอบอาชีพสุจริต
แล้วก็สร้างความภาคภูมิใจได้อีกด้วยค่ะ
มากันอีกแล้วขอแซนวิชสองชิ้นหน่อยนะครับ

เวลาจะวางไส้ต้องแบบประกบด้านนี้

เพราะว่าไส้มันจะแพะออกมาอย่างนี้

ใช่ค่ะตอนนี้ดิฉันทะลักแล้วเหมือนกัน

บอกใบตองเอาแค่กินพอเป็นน้ำจิ้ม

นี่ซัดเหมือนกับหิวมาจากที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
พอดิฉันรู้ว่าจะมีอาหารมาดิฉันก็เลยคิดว่า

ก็เลยทานฟรีอย่างมีเกียรติ

พาไปที่จังหวัดสงขลานะครับ

หลามที่นั่นเป็นข้าวหลามแบบไม่ธรรมดา
เขาบอกว่ามีให้ทานเพียงแค่ปีละครั้ง

นี่แหละครับชาวบ้านควนเสม็ดหมู่ที่หนึ่ง
ตำบลปริกอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลานะครับ

เอกลักษณ์เฉพาะถิ่นของชาวควนเสม็ดนะครับ
แล้วก็มีหนึ่งในหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ
ซึ่งสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบรุษ

มีให้ทานเพียงปีละครั้งเท่านั้น
เพราะว่าจะทำในช่วงงานบุญประเพณีของหมู่บ้านนะครับคุณผู้ชมครับ

จะแตกต่างจากข้าวเหนียวข้าวหลามทั่วไป
โดยมีวัตถุดิบประกอบไปด้วย

ซึ่งเป็นสูตรเด็ดของการทำข้าวหลามชักพรุษนั่นเองนะครับ
ที่เป็นใบยาวโผล่ขึ้นมาจากกระบอกนั่นแหละ

เขาเป็นข้าวเหนียวดิบแช่น้ำและน้ำกะทิ

ก้านของใบยี่เล็ดเนี่ยโผล่ออกมาจากด้านนอก
จากนั้นใส่ข้าวเหนียวและน้ำกะทิลงไป

ไฟแรงปุ๊บไหม้หมดครับ

ก็จะได้ข้าวหลามชักพรุษร้อนกลิ่น
หอมชวนรับประทานออกมาแล้วล่ะครับ

ไม่ต้องผ่ากระบอกไม้ไผ่ให้ยุ่งยาก นั่งบีบ

เป็นไงล่ะข้าวหลามชักพรุษไม่ใช่ข้าวหลามชักดาบนะคุณผู้ชมนะ
คุณต้นแหมไลน์มาบอกข้าวหลามชักดาบไม่เกี่ยว

นี่ชักพรุษดึงออกมาง่ายนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปทำลายตีเข้าลงข้าวหลามให้มันแตก
ส่วนคำว่าชักพรุษเป็นภาษาใต้นะครับหมายถึงชักแล้วหลุดออกมาทันที
จึงเป็นที่มาของชื่อข้าวหลามชักพรุษนั่นเอง
ชักพรุษชักพรุษชักแล้วหลุดออกมาเลย

ปกติเวลาเราจะทานข้าวหลามเนี่ยแกะยากค่ะคุณผู้ชม
แล้วมันก็จะติดกับไม้ไผ่ด้วยบางที

เออแล้วก็ทานได้แบบสบายเลยไม่เสียเวลาด้วยนะคะ

วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณยุธยาตุ้มมี

ตอนนี้ไม่รู้ว่าคุณยุธยานี่น่าเกินสาระเป๋าไปแล้วหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าวันนี้จะพาไปทานเมนูโบราณของจังหวัดสุโขทัย
มีชื่อว่าข้าวเปิ๊บ
ไม่เคยได้ยินนั่นแหละสิใช่ไหมเป็นยังไงติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกินค่ะ

หอบหิ้วท้องอันน้อยนิดของผมมาไกลถึงบ้านนาต้นจันทร์
อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยครับ
ที่นี่เขามีอาหารพื้นบ้านที่เรียกว่าทุกบ้านเนี่ยทำเป็นกันตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเลยนะครับ
นั่นก็คือข้าวเปิ๊บแต่จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ข้าวปึ๊บนี่ก็คือเป็นอาหารถิ่นที่บ้านนาต้นจันทร์ที่จริงเนี่ยที่เรียกว่าภาษากลางก็เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวพระร่วง ก๋วยเตี๋ยวพระร่วงคือว่าทำมานานตั้งแต่สมัยพระร่วง คือว่าเป็นเป็นของดั้งเดิมตั้งแต่ปู่ย่าตายายคือว่าส่วนปึ๊บเนี่ยภาษาถิ่นเขาพับไปพับมาเรียกว่าปึ๊บ ภาษากลางเรียกว่าพับ
ที่แท้ข้าวเปิ๊บก็คือข้าวพับ
เราไปดูกันดีกว่าครับว่าเขาพับกันอย่างไร
ส่วนประกอบสำคัญก็คือแป้งข้าวเจ้า

ส่วนวิธีการก็เหมือนกับการทำข้าวเกลียบปากหม้อ

ผูกอยู่บนปากหม้อต้มน้ำเดือดจัดจากเตาฟืน
พอแป้งสุกได้ที่ก็ใส่ผักแล้วก็วุ้นเส้นลงไป
รอให้ผักสุกสักพักก็พับแป้งได้แล้วล่ะครับ
เสร็จแล้วก็ตีไข่ลงบนผ้าขาวเช่นกัน
รอให้ไอน้ำทำให้ไข่สุกตามต้องการ
เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องคล้ายกับก๋วยเตี๋ยว
แล้วเติมน้ำซุปแค่นี้ก็เสร็จแล้วล่ะครับ

ที่นี่ยังมีข้าวพันพริกข้าวพันไข่

ถือเป็นเมนูสุขภาพภูมิปัญญาชาวบ้านด้วยนะครับ
จุดเด่นของข้าวเปิ๊บนี่ก็คือไร้มันค่ะ
คือว่าใช้ไอ้น้ำไข่ดาวเราก็ ตอกลงไปบนผ้าใช้
ใช้ไอน้ำแทนน้ำมันนะคะ
คือว่าเป็นอาหารสุขภาพ
คือว่าใช้ผักโดยไม่ต้องลวกอะค่ะ
รสชาติมันจะอร่อยมันจะหวานกว่ากันนะคะ
ผมเนี่ยคนรักสุขภาพครับ
เห็นข้าวเปิ๊บเป็นอาหารโบราณ
กินแล้วไม่อ้วนก็เลยจัดเต็ม
หมดชามเลยครับ อร่อยมาก
แต่ถ้าใครบอกว่าชามเดียวไม่อิ่ม
ก็มีให้เลือกเป็นข้าวเปิ๊บชามยักษ์แบบนี้ครับ
ใครที่คิดว่าแน่ก็มาล้มยักษ์ได้เลยนะครับ
เริ่มแรกที่นี่เติบโตมาจากกลุ่มทอผ้าบ้านนาต้นจันทร์
แล้วก็ต่อยอดเป็นศูนย์การท่องเที่ยวชุมชน
มีโฮมสเตย์ให้พักแล้วก็เปิดร้านทำข้าวเปิ๊บ
อาหารพื้นบ้านเพื่อขายต้อนรับแขกด้วย
แต่ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ
อกจากนี้ยังมีตลาดสามแคร่
สาเหตุที่ชื่อนี้เพราะว่ามีแคร่ไม้ไผ่อยู่สามที่นั่นเอง

ก็มีขายน้ำสมุนไพรส้มตำใส่จานที่ทำจากกาบหมาก
รวมถึงขนมไทยชนิดต่างที่ชาวบ้านนำไปขาย
บางวันก็มีพืชผักที่ปลูกกันในหมู่บ้านด้วยครับ
และยังสามารถไปชมการทำผ้าฝ้ายหมักโครน
ที่ชาวบ้านทำสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษเพื่อทำให้ผ้าที่จะย้อมสี
จากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นมะเกลือไม้ฝางใบจันทร์สะเดา
หูกวางแล้วก็มะม่วงติดทนนานเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาที่ต่อยอด
แล้วก็อนุรักษ์ไว้ สามารถทำจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นอย่างดีครับ
ใครที่สนใจก็มาได้เลยครับที่บ้านนาต้นจันทร์
อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยครับ
แม่ไปสุโขทัยนี่ไม่ทำให้ผิดหวังจริง
ของกินที่เป็นของโบรงโบราณเนี่ยนะเยอะมาก น่าอร่อยด้วยนะคะอันนี้ข้าวเปิ๊บจริงๆแล้วก็มาจากการที่เป็นภาษา
ภาษาของเขาแหละเรียกว่าข้าวเปิ๊บแต่ว่าภาษากลางเนี่ยเราเรียกว่าพับ
ก็เป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวพับอะไรแบบนี้ที่สำคัญนะคะไม่อ้วนนะคะคุณยุธยาบอก
แต่ว่าคุณยุธยาเนี่ยอ้วนแล้วนะคะตอนนี้ ไม่ทันแล้วยุธยา
เดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวคุณผู้ชมช่วงหน้านะคะพาไปดูเรื่องราวของความรักต่างสายพันธุ์ของสัตว์กันหน่อยดีกว่า
น่ารักมากเลยเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ